นี่อีกค่ะเงินออมบ้านบัวมาใหม่ล่าสุดเลย
ผู้เสียหายเนี่ยประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คนและเป็นนักศึกษาทั้งนั้นเลยนะคะ
ส่วนเท้าแชร์โถโถลูกอายุสิบห้าปีเท่านั้น
เป็นเยาวชนหญิงชาวจังหวัดสกลนคร
มันน่าละเอียดใจนะฟังแบบนี้เด็กสิบห้ามาเป็นแม่ขายใช่ไหม

จะเป็นเท้าแชร์เองเนี่ยค่ะใครที่จะลงทุนระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
ไปลงทุนในธนาคารดีกว่าไหมในกองทุนดีกว่าไหมเนี่ยนะคะ
เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นมูลค่ารวมตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ
คนอยู่ที่ประมาณยี่สิบล้านบาท
สำหรับคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ว่าเป็นเยาวชนหญิงอายุสิบห้าปีชื่อว่าน้องบัวค่ะ

เงินปันผลของเขาบอกว่าจะได้คืนร้อยละสิบ
และเขายืนยันด้วยว่าภายในสามวันถ้าคุณร่วมลงทุน
คุณจะได้ปันผลร้อยละ๑๕
แต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ล่าสุดเลยนะ
ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้
เงินต้นหายหมดเพราะตอนนี้แชร์มันล่มไปแล้วค่ะ
เรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกสารวุฒิคนใหญ่
รองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูทรภาคที่หก
ซึ่งรับผิดชอบด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยนะคะ
บอกว่าคดีนี้มีผู้เสียหายจริง
น้องบัวเท้าแชร์มีตัวตนจริง
เบื้องต้นทีมสืบสวนภาคสี่
ประสานงานกับตำรวจสืบสวนภาคหก
ในฐานะที่เป็นทีมเกี่ยวข้องกับอัธยกรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะ
และมีผู้เสียหายในพื้นที่ภาคหกด้วย
เรียกตัวน้องบัวมาสอบปากคำเบื้องต้นน้องบัวให้การภาคเศษอยู่นะคะ
บางเรื่องรับบางเรื่องปฏิเสธเนี่ยนะคะ
และปัญหาหลักของทีมสืบสวนคือ ตอนนี้ผู้เสียหายมีทั่วประเทศ
ประมาณที่ทราบตอนนี้นะ สามร้อยถึงห้าร้อย คน
และก็ยังมีบางคนที่ยังไม่มาแจ้งความกับตำรวจ
แต่มีบางคนมาแจ้งความดำเนินคดีไปแล้ว
ส่วนยอดความเสียหายรวมยี่สิบล้านบาทนะคะ
ยอดสูงสุดที่ผู้เสียหายคนหนึ่งโอนเข้าประมาณ สามแสน บาท
ส่วนยอดต่ำสุดคือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
ฟังเสียงตำรวจพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมจากคดีนี้ค่ะ
แชร์น้องบัวนะครับเราจะใช้ชื่อว่าแชร์น้องบัวแล้วกัน
มีอยู่จริง มีผู้เสียหายจริงๆ
แล้วก็มีตัวน้องบัวจริงด้วย
ทีนี้รูปแบบที่เราเห็นก็คือว่าเขาจะเขียนนำเสนอเลยว่า
อออมเงิน หนึ่งพัน บาท สามวันจะได้ผลตอบแทน พันหนึ่ง
ออมเงิน สองพัน บาท สามวันได้ สองพันสองร้อย
ออมเงิน สามพัน บาท สาม วันได้ สามพันสามร้อย ถ้า
แต่ถ้าออม สี่พัน บาท จะได้ผลตอบแทน สี่พันสี่ร้อย
แต่ถ้าออมหลักแสนจะมีค่าคอมมิชชั่นให้
เพราะฉะนั้นแล้วรูปแบบมันก็คือการระดมทุนในแบบที่ผิดกฎหมายแบบหนึ่ง

โดยท่านผู้บัญชาท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกแล้วก็ท่านผู้การเนี่ย
แจ้งนโยบายเลยบอกว่าถ้าเป็นคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
แล้วมีผู้เสียหายเกิดขึ้นในเขตตำรวจภูธรภาคหก
ให้ลงไปสืบสวนอย่างใกล้ชิด
ตอนนี้เราพบว่ามีส่วนผู้เสียหายที่อยู่ในตำรวจภูทรภาคหก

แล้วเราก็ติดต่อพนักงานสอบสวนเพื่อเปิดคดี
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลจากผู้เสียหายอยู่
วิธีการทำงานของตำรวจซึ่งได้มาซึ่งข้อมูล

รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภูทรภาคที่หกบอกว่า
ทีมเจ้าหน้าที่เขาแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มไลน์
ที่เขาเปิดแชร์เนี่ยแล้วก็ได้ข้อมูลมาพอสมควร
ไปเจอว่าผู้เสียหายส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยม
เป็นนักศึกษาที่มีรายได้น้อย
แต่เอาเงินออมของตัวเองที่มันมีน้อยไปออม
กับออมเงินบ้านบัวเพื่อหวังกำไร

เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนเชิงลึก
เพื่อที่จะสาวไปถึงตัวการใหญ่นะคะ
ซึ่งข้อมูลล่าสุดตำรวจบอกว่า
ทราบตัวผู้บงการใหญ่แล้ว
น้องบัวจะต้องส่งเงินต่อไปอีกทอด
ผู้บงการใหญ่อยู่ในภาคกลาง
และอยู่ระหว่างการติดตามความเคลื่อนไหว
อย่างใกล้ชิดเปิดเผยไม่ได้จริงค่ะ
ว่าเป็นใครอักษรย่อก็บอกไม่ได้

เดี๋ยวเขารู้ตัวแล้วจะหนีไปก่อนนี่นะคะ
ใครที่เคยออมเงินกับออมเงินบ้านบัว

เป็นข้อมูลเป็นเบาะแสให้กับตำรวจได้นะ